แล้วเดี๋ยวพาไปต่อที่จังหวัดกำแพงเพชรจะพาไปทานทาร์ตหรือว่าพาย
ปกติคุณเคยทานทาร์ตกับพายเนี่ยไส้อะไรกันบ้างสับปะรดไหม
ไส้สับปะรดข้าวโพด นะทาร์ตมันจะใหญ่ๆบางๆมัน

ทาร์ตที่มันเหมือนเป็นแบบแป้งแล้วก็มีไส้ผลมงผลไม้แอปเปิ้ลสับปะรดอะไรต่าง
เหมือนพายนั่นแหละนะลักษณะคล้ายกัน
แต่ว่าครั้งนี้ดิฉันจะพาคุณชนะเนี่ยไปลองทานเมนูทาร์ตหรือว่าพายไส้หยวกกล้วย หยวกกล้วย
ปกติคุณก็เคยทานในหยวกอะ
เคยกินหยวกก็กินแย่งกับหมู
แต่คราวนี้มันมาอยู่ในรูปแบบของขนมรู้จักหรือยังทาร์ตรู้จักยัง
หน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้แหละนะคะ
และนี่เป็นฝีมือการคิดค้นสูตรของอาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนสินวัยหกสิบสามปี
เป็นอดีตอาจารย์คณะคหกรรมวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะคะ
ถึงแม้ว่าอาจารย์จะเกษียณอายุราชการไปสามปีแล้ว
แต่ก็ยังอยากถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ให้กับคนรุ่นหลัง
เรียนรู้ได้ต่อยอดในการทำอาชีพที่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้
วัตถุดิบสำคัญของทาสแล้วก็พายไส้หยวกกล้วยก็คือ
หยวกกล้วยจากกล้วยตานีค่ะ
กล้วยตานีนะคะนี่ค่ะข้างในจะเป็นขาวแบบนี้

ด้านในคุณต้องผ่าก่อนปอกเปลือกออกก่อนแล้วด้านในหยวกกล้วยปกติหวกกล้วย
แล้วก็จะกินในแบบแกงต้มกะทิแกงส้มอะไรอย่างนี้นึกออกไหม
แต่เนี่ยเอาหยวกกล้วยด้านในกล้วยตานีนะคะ
แผ่นแป้งเนยแล้วก็เริ่มการทำจากการหั่นหยวกกล้วยเป็นชิ้นเล็ก
แล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือเพื่ออะไร

ลดความเฝื่อนของหยวกกล้วย
จากนั้นก็เนี่ยค่ะจะใช้ไม้เล็กนะคะหมุนเพื่อจะดึงเส้นใยหยวกกล้วยออกมาให้หมดก่อนดึง

ใช่มันจะมีเป็นเส้นดึงออกมาให้หมดแล้วก็นำหยวกไปต้มประมาณสักสิบนาทีได้ค่ะ
แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนำไปต้มในน้ำตาลผสมกับนม

อ่าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แป้งแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆด้วยก็ไปเคี่ยวไฟนะใช้ไฟปานกลางประมาณสักสิบห้านาที
เราก็จะได้ไส้หยวกกล้วยที่มีรสชาติอร่อยไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่ เคยทานที่ไหนด้วย Betul.

ต้มกับน้ำตาลนะคะแล้วผสมนมกับแป้งส่วนผสมอื่นตามไปอย่างนี้พอได้ไส้แล้วทำยังไงคะ
ก็เอาแผ่นแป้งที่เนี่ยเป็นแป้งเนยเนี่ยนะมาทำเป็นอันนี้คือลักษณะของพาย
ก็จะมาห่อแบบนี้หรือว่าจะเป็นทาร์ตก็จะเป็นลักษณะเหมือนถ้วยอะค่ะ

ก็เอามาใส่ลงไปแล้วก็เข้าเตาอบนะคะประมาณอีกยี่สิบนาทีก็จะได้ออกมาเป็นทาร์ตแล้วก็พายไส้หยวกกล้วยที่สุกแล้วจะหอมหวนชวนรับประทานจ้า
สำหรับใครที่สนใจนะอยากจะลองชิมนะคุณติดต่อไปได้ที่ศูนย์บริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะคะ
หรือจะโทรไปก่อนก็ได้ อยากไปสอบถามว่าเข้าไปได้ไหมอยากไปเรียนรู้สูตรอะไรต่างๆแบบนี้ติดต่อไปเลยนะคะ
หมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง หก สี่นะจ๊ะ
ลองโทรกันไปเห็นหน้าตาแบบนี้น่ากินน่าทาน เนาะปกติเคยเห็นแบบไส้ลูกตาลอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่อันนี้ไส้หยวกกล้วยทานได้จริงอร่อยด้วยเลยค่ะ